พักเมาเรื่องส่วนตัวก่อนไหม สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด

มีหลายกรณีที่อยากรู้ ไปทำอะไรมาใกล้ตาย
โอ้โหดูเดือดมากนะคะ
วันนี้มีแฟนคลับส่งมาบอกโอ้คุณหนุ่มวันนี้ดุเดือดมาก

โหนคนดูบอกว่าเรื่องเบาพี่

ข้าว โอ้โหมันมาก

ปกติเขาก็จะดูรายการคุณพี่ด้วยเขาก็จะส่งมาหาหนูไง
เขาก็จะแบบบอกหูวันนี้ดุเดือดมากเลยครับคุณรถเมย์คุณหนุ่มอย่างนู้นอย่างนี้

แล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่างของบ้านเมืองกันไปนะคะ
แม้กระทั่งเรื่องของโควิดเราก็ยังคงดำเนินการติดตามกันไปเรื่อย

เยอะน้อยลงแต่วันนี้ผู้เสียชีวิตอยู่ที่แปดสิบสองรายค่ะ
ถ้าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบแปด รายด้วยกัน
หลายคนบอกเอาล่ะเอ๊ะตัวเลขมันน้อยลงแบบนี้เนี่ย
สถานการณ์ต่างมันน่าจะกำลังกลายไปสู่โรคประจำถิ่นได้หรือเปล่า
กรกฎาคมนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าแพทย์หญิงป่านฤดีมโนมัยพิบูล
ผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครท่านก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าเตรียมความพร้อมให้พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
รองรับการบริหารจัดการโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น
ตอนนี้กำลังจะรอดูว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจะได้เริ่มก่อนหรือเปล่า
จะสามารถถอดหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะได้หรือเปล่านะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อที่จะร่างแนวทางการดำเนินการเตรียมแผนนำโควิด สิบเก้า เข้าสู่โรคประจำถิ่นนะคะ
ซึ่งแนวทางดังกล่าวอาจจะมีมาตรการผ่อนคลายกิจกรรมกิจกรรมบางอย่างนะคะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการมอบให้คณะทำงานพิจารณาแนวทาง
ไปกำหนดร่างรายละเอียดต่าง
เน้นในเรื่องของการควบคุมโรคให้แต่ละพื้นที่เนี่ยนำไปปรับใช้
ส่วนเรื่องสถานบันเทิงผับบาร์เนี่ยค่ะ
อาจจะพิจารณาให้เปิดภายใต้เงื่อนไขมาตรการควบคุมโรค
หรือว่าบางสถานที่นะคะที่เป็นที่สาธารณะต่างเนี่ย
ก็จะมีการประเมินนะคะว่าไม่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรคของโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะพิจารณาให้สามารถถอดหน้ากากได้นะคะ
ก็จะมีการประชุมหารือในวันที่สิบพฤษภาคมนี้
จากนั้นก็จะมีการเสนอให้คณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณา
ก่อนที่จะมีการนำเข้าที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่อะค่ะ
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเห็นชอบต่อไป
ส่วนเรื่องของวัคซีนเข็มกระตุ้น
กรุงเทพมหานครก็กำลังเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ย
ไปเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ
รวมถึงวัคซีนสำหรับเด็กเพื่อลดการเจ็บป่วยให้มากที่สุดค่ะ
และอย่างน้อยก็เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ทางสาธารณสุขกำหนดเอาไว้
ในขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์
อาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าท่านมีการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
สูงเป็นอันดับแปดของโลกแล้วก็อันดับสี่ของเอเชีย
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับหกของโลก
แม้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่รายงานเนี่ย
จะลดลงนะคะเนื่องจากว่าหน่วยงานไทยมีการปรับรายงาน
เหลือเฉพาะคนที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเท่านั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหากแยกกลุ่มแบบชัดเจน

การจัดการดูแลรักษาแล้วก็การป้องกัน
แต่จำเป็นนะคะต้องนำเสนอให้สาธารณชนทราบทั้งสองกลุ่ม
เพราะว่าสถานการณ์การระบาดจริงนั้น
มันต้องครอบคลุมคนทั้งสองกลุ่มเลย
หากว่าเราเลือกที่จะนำเสนอเพียงฝ่ายเดียวหรือส่วนเดียวเนี่ยค่ะ
ก็จะทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อน
ฉะนั้นไม่ควรรายงานเพียงส่วนเดียว
นี่คือสิ่งที่ควรทำในภาวะวิกฤต

ในชีวิตของทุกคนในสังคมด้วยค่ะ

เพราะว่าจะเป็นการรายงานเฉพาะผู้ป่วยที่ติดโควิด
แล้วปอดอักเสบติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเท่านั้น

ก็รายงานอยู่ค่ะตัวเลขยังรายงานอยู่

เราจะมีการรวมสำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิต

แต่ตอนนี้มีการแยกออกไม่ได้เอาตัวนี้มาพูด
แต่วันนี้ทำให้รู้ว่าเด็กขวบสองขวบก็ติดโควิดได้

คือแบบว่าเด็กติดโควิดแปลกนะ
ส่วนบางคนแบ่งหลานอะสองคนอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีเลยแต่ไปโรงเรียนก็ถึงมันถึงเวลาแล้วล่ะ อ่าถูกค่ะ
ไปอีกหนึ่งเรื่องใหญ่วันนี้เรื่องอะไรคนนี้
เรื่องใหญ่เลยเหรอกระติกฟ้องเต้เหรอ ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะ
ก็คือถึงคิวของสสเต้แล้วล่ะฮะอย่างที่เมื่อวานครั้งเดือนอาทิตย์ที่แล้วแซนก็บอกกติกเขาคงไม่ยอมหรอก
ให้ใครมาว่าเขาอะ วันนี้ คนละเรื่องไอ้ที่ว่าของแซนนั้นน่ะหมายถึงเรื่องของคุณจิน อืม
เพราะอันนั้นอาจจะมีการคิดว่าน่าจะมีการไปแจ้งความจริงแต่อันนี้เป็นอีกเรื่องที่แยกออกมา
ก็คือถึงคิวของสสเต้แล้วนะเต้พระรามเจ็ดวันนี้กระติกเขาก็ยื่นฟ้องศาลแล้วนะฮะ
เอาผิดฐานหมินประมาทนี่ก็เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าโอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ก็สรุปการเสียชีวิตของแตงโมมาแล้วท่ามกลางความสงสัยเนอะ
วันนี้คนก็ยังสงสัยแล้วก็มีคำถามที่ยังคาใจอีกหลายประเด็น
พยายามขุดคุยหาความจริงที่ถูกปกปิดอยู่

ก็มีการพาดพิงถึงคนบนเรือไง

จากเต้มงคลกิจแล้วก็ชาวเน็ต
ซึ่งก่อนหน้านี้กระติกเองก็ออกมาเปลยแล้วว่า

ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระติกเนี่ย

มงคลกิจที่สารอาญามีนบุรี

คนบนเรือเนี่ยจะฟ้องเอาผิด
กับกลุ่มคนใครอีก

อย่างที่บอกว่าคนบนเรือเขาไม่ยอมแล้วเหมือนกัน
คือเขาก็อดทนมาสองเดือนแล้วอะเนาะ
คราวนี้ใครเสี้ยมาถึงเวลาที่เขาจะเสี้ยกลับแล้ว

วิสาพัฒน์เนี่ยแจ้งความดำเนินคดีในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาเนี่ย
พร้อมกับเรียกค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลัก
ก็คือหลักล้านถึงหลักสิบล้านเลย
ว่าตามโซเชียลอยู่ประมาณนึงไม่ได้เยอะเพราะว่าติดงานละครอยู่นะ
ช่วงนี้นางยุ่งอยู่นางถ่ายละครอยู่

ที่เขาบอกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่สังคมรู้จัก

ส่วนที่บอกว่าพระจินเนี่ยโพสต์เลยทำให้โดนทัวร์ลง
ตนอยากจะบอกว่าปกติทัวร์ก็ลงอยู่แล้วหรือเปล่า

จินไม่ต้องโพสต์ทัวร์ก็ลงอยู่แล้วหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับจินเลยนะแล้วเขา
ว่าใครเขาพูดของเขาลอยยังไงเดี๋ยวรอทนายตั้มน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแต่อย่าไปตีความว่าหนิงไม่กล้าพูดอะไรนะเวลาจะทำอะไรเนี่ยหนิงไม่ทำเพื่อความสะใจ
แต่ตนทำยายนิงบอกว่ายายนิงเนี่ยทำเพื่อส่วนรวม

และเชื่อว่าทุกคนอยากได้ความจริง
ทุกคนอยากได้ความจริงอยู่แล้วติดตามกันมาโอ้โห

อย่างน้อยคนไทยฉันว่าเป็นสิบสิบล้านคนที่ไม่ได้
หลับไม่ได้นอนอยู่ประมาณสักสองสามอาทิตย์เนี่ย

วันนี้เต้เต้มงคลกิจเขาได้โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงว่า

พี่ขอบใจน้องมาก

พี่จะได้ขอหมายสารขอหลักฐานที่สำคัญทั้งหมด
พี่ขอไม่ได้ของคดีแตงโมแต่ที่จะพิสูจน์ว่าเป็นอุบัติเหตุ
หรือฆาตกรรมจะได้ก็คราวนี้แหละ
หนึ่งหลักฐานการพูดคุยผ่านสัญญาณมือถือ

ตัวเองก็มีสิทธิ์จะไปขอหลักฐานไปขอเอกสารแล้วนะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการใช้ไลน์ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง
สองหลักฐานรูปคลิปในมือถือทุกคนบนเรือ
สามเต้เต้บอกเดี๋ยวจะขอหลักฐานนี้หน่อย
การเงินการเงินเข้าออกทุกคนบนเรือ
สี่ที่เต้เต้จะขอคือผลชนสูตรพลิกศพ
นิติเวชของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
นิติเวชของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ที่อีกอย่างที่เต้เต้จะขอคือ
ผลการพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดของตำรวจ
แล้วก็ขอสำนวนการสอบสวนของตำรวจทั้งหมดที่ส่งอายการ
ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน

เหมือนที่เขาว่าที่บอกขอหลักฐานการจดทะเบียน

หลักฐานการเงินเข้าออกของทุกคนบนเรือ

ฟ้องอีกแล้วเหรอ โอ้ยเยอะไหม

พอหลังจากที่ตำรวจแถลงเรื่องของการอ่า
สำนวนตรงนั้นไปอะ คือบอกเลยบอกว่ามีการเช็คบิลกันแบบ
เช็คบินกันแบบไปไม่หมดอะอืม คือเริ่มมาแบบตั้งแต่มีการ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้มนะฮะตำรวจไปแจ้งเอง
มีทนายเดชาไปแจ้งความคุณแต๊งกับศรีสุวรรณ
นะทางฝั่งของอ่าแซนไปแจ้งความจิน อ่า จิน
แล้วกำลังดูเรื่องของหนิง อืมอ่าล่าสุดนี้กระติกออกมาเพื่อที่จะ
ไปไปร้องไปฟ้องศาลเอง แล้วเชื่อว่า อีกหลายคดี
อืมต่างกรรมต่างวาระ ผมว่าอีกหลายคดี ต้องติดตามกันต่อไปเลยว่า
จะเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้จริงข่าวสารบ้านเมืองเราก็มีหลายข่าว
เรียกว่าเป็นคดีใหญ่ ทั้งนั้นเลยนะช่วงนี้มันก็มีคนติดตามกันเยอะ ใหญ่ทั้งนั้นเลย
แต่มันเป็นธรรมดานะคือทุกอย่างมันมีราคามันมีค่า
บางทีราคาที่ต้องจ่าย ทุกอย่างถูกไหมในมุมของกติกเอง
ถ้าไปฟ้องเต้แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดว่าเต้เขาหลุดเขาก็ฟ้องกลับ
เหมือนกันเหมือนกันในกรณีที่กระติกไปฟ้องเพราะอะไร
เพราะว่ากติกก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นอย่างที่เต้พูด อ่า อืม
เขาถึงได้มีการไปฟ้องเขาก็ไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา
แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างที่กระติกไปฟ้อง
กติกก็ต้องโดนอืมมันทุกอย่างมันมีราคา
อย่างนี้ที่เต้เต้เขาบอกว่าเขาขอเอกสารเจ็ดฉบับเจ็ดฉบับ
นี่อย่างเจ็ดอย่างเนี่ยเขามีสิทธิ์ขอใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดของกระติกเนี่ยมันจะไปขอเรื่องเกี่ยวกับใบเรือ
มันควรจะไปขอยังไงมันไม่ใช่เจ้าของเรือไง อืม
เพราะมันเป็นมันเป็นการฟ้องระหว่างกติกกับเต้ไง
เนี่ยไปขอหลักฐานรูปและคลิปมือถือทุกคน
เพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกเขาได้มีการดูดของทุกคนไปหมดแล้ว
ทั้งหมดในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นแชทลงแชทไลน
เขาได้เอาไปหมดแล้วไลน์ที่ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
หลักฐานการเงินเนี่ยไปขอทำไม
ก็คงจะไปดูว่ามีการแบบมีการ

อืมเนอะหรือมีการแบบว่าโอเคแหละ
ผลการพิสูจน์หลักฐานของตำรวจผลช

หรือแต่ข้อที่เจ็ดเนี่ยเราพอตีออก

ฟ้องเขาอย่ารีบถอนฟ้องนะ

เพราะเขาฟ้องหมินประมาทเฉยใช่ไหม

เรื่องของนี้มันเป็นมันเป็นหลักฐานในชั้นศาลถูกไหม

ไปเคารพทงชาติก่อน พี่หนุ่มไม่มาเมื่อวานไงบางทีก็ต้องคุยกันเรื่องของเมื่อวานด้วยกันเองหน่อย เออเออเออ ไม่อยากรู้จริงนะว่า
แบบสรุปสิ้นปีแล้วใครเยอะกว่ากันเนาะ หมายถึงพรีเซนเตอร์ใช่ไหมหนุ่มเยอะสุด โอ้ย ผมมันไม่ค่อยได้รับ
นี่เรื่องจริงคือพี่เป็นคนไม่ค่อยได้รับพรีเซนเตอร์
มดดำอาจจะรับเยอะนับได้เลย
คนนี้รับไม่ได้นะเยอะมาก รับเยอะขนาดนี้บ้านก็ไม่เสร็จสักทีไหมเนาะ
ก็จะเสร็จแล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วอีกนิดนึงรับไปก่อน
แหละนะ เอ้าไปดูเรื่องของกาโตะนะฮะเป็นกาโตะเอฟเฟกต์

ก็คือหลังจากที่กาโตะเองได้ถูกเปิดเผยข้อเท็จจริงมาว่า
ไปมีสัมพันธ์สวาท บนสรรเขื่อนนะฮะกับทางฝั่งของใบตอง
ประเด็นมันก็เกิดเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่กาโตะเองได้มีการศึกออกมาเนี่ย
แล้วก็ได้มีการนำเงินสามแสนบาทเนี่ยไปให้กับทางใบตอง
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเนี่ยได้มีการแบ่งออกมา
แล้วก็ส่งไปให้กับทางฝั่งของคนกลางคนหนึ่ง
ซึ่งบอกเป็นพระนะเป็นพระเป็นพระแล้วก็พระรูปนั้นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้กับทางผู้สื่อข่าวที่นคร
คือทำให้ทางผู้สื่อข่าวที่นครเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไปพูดแบบนี้ทำให้เขาเสื่อมเสียนะ
มันกลายเป็นนักข่าวเนี่ยรับเงินเพื่อปิดเรื่อง
เขาก็เดินทางไปแจ้งความว่ากาโตะไปพูดแบบนี้ต่าง
นา ในมุมของกาโตะเองเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีการให้สัมภาษณ์กับตัวผมเองเนี่ยในรายการ
ปรากฏว่าผมก็ถามกาโตบอกว่าเงินจำนวนนี้เอามาจากไหน
กาโตบอกว่ามันก็เป็นเงินที่คนเนี่ยทำบุญมาให้เขา
เงินส่วนตัวของเขา สรุปเป็นเงินวัดใช่ไหม

ใช่แล้วตอนนี้ที่เขาศึกออกมาเนี่ยเขาเหลืออยู่สี่พัน
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดเผยออกมาแล้ว
บอกว่ากาโตะเองเนี่ยได้มีการนำเอาเงินของวัดออกมา
ทั้งหมดหกแสนบาทก่อนที่จะศึก
เพื่อเอาไปเอ่อเหมือนกับตอนแรกก็บอกจะเอาไปสร้าง

เหมือนกับแค่เป็นกุฏิเป็นเป็นอะไรต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับในวัดรักษาการเจ้าอาวาส

ผมก็ถามบอกเฮ้ยตกลงคือยังไง

เขาบอกเขาไม่มีเจตนาที่จะมีการยักยอก

ไปยืมเงินวัดยืมได้เหรอพี่ ยืมออกมา

เขาก็บอกว่าในเวลานั้นเขาจำเป็นจริง
เพราะว่าคนกลางเนี่ยพระคนกลางคนนี้

เพื่อที่จะได้เอาไปให้กับทางนักข่าว
เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเงินตรงนี้ออกมา

พอศึกเขาก็จะไปเอาเงินที่เขาเก็บออมไว้กับญาติเนี่ย

คืนแล้ว วันนี้คืนแล้ววัน นี้คืนแล้ววัน นี้คืนแล้ว ทีเนี้ยผมก็ย้อนกลับไปถามว่าคืนไปแล้วใช่ไหมคะสรุป เอาคืนแล้วเหรอ นางไปเอาเงินมาคืนแล้ว

ปรากฏว่าใน วัดแห่งนี้เขามีกรรมการทั้งหมดสามคน
ซึ่งเป็นกรรมการที่ไม่ได้ถูกแต่งตั้งโดยถูกต้องเลยนะ
คือเหมือนกับเหมือนกับอยู่ในนั้นอะแล้วก็เหมือนกับว่าก็มีการไว้อกไว้ใจกัน
แล้วก็ให้สามคนนี้เป็นคนเซ็นร่วมกัน

นึกออกไหมสมมุติเนี่ยสามคนนี้รถเมย์

โอ้นี่เอามาจากผมกันเลย
เนี่ยนะฮะก็ ก็จะมีเนี่ยช่างบ่าวนะมีลุงโชคดีมีพระกาโตะ
ช่างเบานะฮะกับทางพระกาโตะเนี่ยเป็นคนเซ็นออกมา

ก็เลยไม่ได้เซ็นเซ็นแค่สองคนก็คือช่างบ่าวกับพระกาโตะ
พอเซ็นออกมาเนี่ยหกแสนบาทเนี่ยนะฮะก็พระกาโตะก็ยืนยันว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่ยักยอก
ผมก็เลยถามต่อว่าแต่เรื่องนี้มันถือว่า
ถ้ามันเป็นเรื่องของความผิดหรือมีคนเอาเรื่อง

แต่เนี่ยสุดท้ายแล้วความผิดมันสำเร็จไปแล้วนะ

คือคุณได้ทำไปแล้วต่อให้วันนี้คุณเอาเงินไปคืนเนี่ย
มันก็ไม่ได้บรรเทาเพราะความผิดมันเกิดขึ้นไปแล้ว
คุณเอาออกมาแล้วเหมือนคนที่แบบไปแทงคนอะ
แทงเสร็จปุ๊บแล้วพาไปหาหมอ
แล้วบอกขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
มันก็ไม่ได้ไงเพราะความผิดคือคุณแทงเข้าไปแล้ว

เพราะรู้สึกเนี่ยเร็วเร็วเนี้ยเดี๋ยวจะมีมีประเด็นที่ที่เอ่อ
ไล่ตามมาเยอะแยะมากมายเลย นะฮะเรื่องของทางพระกาโตะ
เพราะมันจะกลายเป็นคดีอาญาเนอะถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนั้น

เพราะว่าจริงถ้าถามว่าไม่ได้มีกรรมการวัดออกมาพูด
ว่าจริงเป็นเงินวัดเขาจะตอบไหม
ว่าเขาเป็นคนเอาเงินของวัดมา

ล็อกกุฏิไว้แล้วหาย
เขาบอกว่าพระคนกลางหรือว่าพระผู้ใหญ่เนี่ย
จริงต้องบอกว่ากลายเป็นว่ามีผู้เสียหายเนี่ย

คือเขาบอกว่ามีผู้เสียหายในคดีที่เกี่ยวข้องกับการชำระ
หนี้รายหนึ่งมีการเอาเอกสารหมายจับกลุ่ม

ช่อกงเข้ามาเป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งว่าในคดีเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง

ออกโดยสารแขวงนครศรีธรรมราช

มีชื่อว่าพระคนกลางรายนี้ค่ะ

แล้วก็ข้อกล่าวหาคือออกเช็คชำระ
หนี้ที่มีอยู่จริงแล้วก็บังคับได้ตามกฎหมาย

และธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็ค

จับฉบับนี้เนี่ยมีอายุความ ห้า ปีค่ะนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็จะหมดอายุความเนี่ยคือ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีนี้
ทีนี้หลังจากการตรวจสอบข้อมูลตามหมายจับฉบับนี้
แล้วก็ยังมีการระบุว่าผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่ในสถานะหลบหนี ขณะที่
ที่ปล่อยเอาไว้จนหมายจับเนี่ยมันใกล้ที่จะหมดอายุความก็คือกันยาปลายปีนี้แล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็คือผู้ต้องหาเป็นแบบว่าพระที่แบบว่าวิ่งเต้นกับพระชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพมหานคร
ตามข่าวบอกมาแบบนี้นะคะแล้วก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยใช่หรือเปล่า
มันมีคำถามนี้ออกมา ซึ่งข้อเรียกร้องให้พระชั้นผู้ใหญ่ในระดับมหาเถระสมาคม รวมถึงสำนักพุทธนะคะ
ตรวจสอบชำระสะสางวงการพุทธศาสนาหน่อยอยากรู้เหตุการณ์นี้เหมือนกันว่าคดีความมันมีมาต้องหลายปีแล้วทำไมมันถึงยัง แบบว่า เงียบไป เงียบไป
ครับก็เห็นไหมเป็นกาโตเอฟเฟคมันสะเทือนไปเยอะมากเลย อืม
ไปเรื่องของนักข่าวที่ตอนแรกบอกว่า เอ่อมีการรับฝากรับเงินปิดปิดเรื่อง มาเรื่องของพระผู้ใหญ่ อ่าพระผู้ใหญ่คือพระคนกลางคนเนี้ย ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่พระคนกลางคนนี้อย่างเดียวล่าสุดที่มีข่าวออกมาบอกพระคนกลางคนนี้ มีพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพหนุนอีก
นะเมื่อกี้ที่มีข่าวมานะ แล้วไปถึงเรื่องอะไรอีกอะเรื่องของตัววัดเองใช่ไหมมีโอ้โหเยอะมาก
คือไปเที่ยวไหนไปที่ไหนมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปสังคมก็กำลังจะมองว่าเอ๊ะ

ถ่ายรูปขอถ่ายรูปชื่นชมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นแบบนั้นได้ยังไงในสังคมเราแบบนี้ค่ะ

คือพ่อค้าแม่ค้าที่แบบอยู่ตามสรรเขื่อน
เขาบอกอาหารเนี่ยขายดี สองถึงสาม เท่า

นี่คือประโยชน์อย่างเดียวที่ข่าวนี้นำเสนอออกไปคือยังไงรู้ไหม
คือรีสอร์ทพักเต็ม

ร้านอาหารยอดทะลุเป้าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเลย
เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นคนพูดถึงนะ
ที่เขื่อนกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เนาะ วันนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เออมันสวยจริงๆเขาไปชมดาวกันจริงๆหนุ่ม
เพราะว่าท้องฟ้ามันเปิด
มันเปิดแล้วมันเป็นที่ภาพลงสวยงาม
สวยงามเธอมีทะเลมีน้ำ

แล้วสรรเขื่อนก็เป็นที่แบบแม่เหมือนตามรอยซีรีส์เกาหลี
บางทีรีสอร์ทเปิดมาตั้งนานไม่เต็ม

อย่างเงี้เหรอช่วงนี้อากาศสองสามวันนี้เย็นพรุ่งนี้กลับมาร้อนเนอะ นั่นแหละแม่
นี่แหละฮะก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้เดี๋ยวต้องไปดูเนาะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องของ คือจริงแล้วยักยอกเนี่ยมันถามว่ายอมความได้ยอมความได้
แต่ในมุมของ เรื่องของการที่เอาเงินจากวัดออกมาเนี่ยมันจะมีฐานความผิดอะไรในเรื่องของสงฆ์อีกหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันต้องรายละเอียดมันอีกเยอะอะเราอันนี้ผมก็ไม่ได้นักกฎหมายก็ไม่รู้นะ
แต่มันก็ต้องไปดูบริบทของว่าเหตุมันจะมีอะไรอีกเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
มันเป็นไปได้ไหมพี่ถ้าเกิดไปเอาเงินคืนจากศรีกาตองเนี่ย

เขามีเสียงอัดอยู่แล้วว่าให้ด้วยความเสน่หา

ก็ไม่ต้องคืนก็ได้แต่ในมุมของสังคมคุณก็ต้องรับผิดชอบไป
เพราะว่าสิกาตองบอกมาสามแสนเลยไม่พูดจริงได้ไปสี่แสนด้วยนะ

ก็ได้ไปสี่แสนก็ได้ไปสี่แสนเพราะอะไรเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ส่งด้วย
ไม่ใช่เหตุมันอย่างนี้
คือก่อนหน้านี้พอมีเสียงของกาโตะกับทางฝั่งของศรีกาตองหลุดออกมา
แล้วตอนแรกเลยเนี่ยกาโตะปฏิเสธจำได้ไหมที่บอก
แล้วศรีกาตองออกมายอมรับว่าใช่จะเป็นคนกู่เรื่องขึ้นมาเอง
จำดอกนั้นได้ใช่ไหม นี่ดอกแรกไหม จำได้ อ่า

แล้วบอกให้เปลี่ยนเรื่องเขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนทำเองมันจะได้จบ

คือปรากฏว่าทางฝั่งของพระย้อยแล้วก็ทางฝั่งของสมาคมนักข่าวที่นคร
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องเขาก็ปล่อยเรื่องออกมาอีกปล่อยคลิปออกมาอีก

อืมอืม พอไม่ใช่กาโตะเรื่องมันก็เริ่มไปกันใหญ่แล้วพอไปกันใหญ่เสร็จปุ๊บ
ศรีกาตองเนี่ยก็ต้องออกมาพูดใหม่ ว่าใช่ ว่าเป็นเรื่องจริง ว่า ใช่จริง
พอเป็นเรื่องจริงเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็มีการไปพูดคุยกันอีก
อีกสามแสน อ่าก็รวมเป็นสี่แสนสีกาตองได้สี่แสนนะทั้งหมดอะ ก็เป็นสี่แสน
พอศรีกาตองได้ไปเสร็จปุ๊บพอตองได้ไปเสร็จปุ๊บ
คิดว่ามันจะจบก็คือทางกาโตะก็ให้พ่อเลี้ยงเนี่ย
พ่อบุญธรรมเนี่ยเอาเงินไปให้ ทีหลังเสียรังสิต
เขาก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเก็บไว้บันทึกเสียงไว้เออไม่ให้ด้วยเสน่หา
แล้วก็ให้ลบแชทลบอะไรออกนะลบไลน์ต่างนานาทิ้งนะ
มันน่าจบตรงนี้ ไม่จบเพราะศรีกาตองก็ ยังออกมาแฉอีก
พอออกมาพูดต่อเสร็จปุ๊บชาวบ้านชาวช่องก็เลยถามบอกว่า
แล้วเงินจะคืนเขาไหมในเมื่อรับไปแล้วศรีกาตองบอก
ใช้ไปแล้ว ยังไม่ได้หมดบอกว่าใช้ไปแล้ว จะไปทำบุญให้ด้วย
เขาบอกใช้ไปแล้วอ่าทีนี้เขายังไม่ได้พูดเขาจะไปทำบุญ
แต่ว่าในมุมของกาโตะบอกว่าเอาไหมถ้าเขาคืนอะ
กาโตบอกไม่เอาบอกแต่ถ้าจะคืน
เอาไปทำบุญที่วัดที่เขาบวชเลยแล้วกัน อืม
เขาบอกโอเคได้เดี๋ยวเขาจะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญให้
ไม่แต่มันก็สมมุติสมมุติว่าเงินต้นเนี่ย

ทั้งหมดไปเอาเงินจากวัดมาหมดเลยเหรอหกแสนน่ะเหรอ

ไม่รู้เหมือนกันแต่สมมุติถ้าเกิดว่าเรื่องของกาโตะผิดจริง
แล้วใบตองกับพระพระคนกลางอะ
รับเงินก้อนที่กาโตะออกมาจากวัดไปด้วยเนี่ย

รับของโจรเหรอ ถูกไหมก็เงินมันเอามาผิดไม่ใช่เงินของตัวเอง รับของโจรหรือเปล่า
เอาเงินก้อนนี้ออกมาแล้วพี่เอามาให้มดดำให้รถเมย์ คุณรับไปอะคุณก็ มีส่วนผิดเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องไปเห็นว่า ผิดด้วย ใช่
เห็นไหมมันรายละเอียดมันยิบย่อยอะ
อันนี้เดี๋ยวเขาต้องมีการไปไล่ดูอีกทีนึง

ว่าข้อเท็จจริงตกลงแล้วคือข้อกฎหมายมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปพูดพูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า
สังคมเข้าใจผิดไปว่าเออเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้

ในมุมของสำนักพุทธในมุมของเรื่องของทางวัด
ในมุมของตำรวจต่างนานาเนี่ยที่เขาจำเป็นต้องออกมาชี้แจง
สังคมจะได้คลายสงสัยด้วยสิ้นสงสัยด้วย อืม
ตอนนี้แบบวงการสงฆ์รับรองว่าสะเทือน
เพราะว่าวันนี้ป้ายมาเลยค่ะบางวัดบอกว่า
ต้องติดป้ายเรื่องของหมอปลาบอกว่าอย่าเข้ามาที่วัดนะ
คือกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์กันเนอะ
ต้องยอมรับต้องถูกแชร์กันในโลกโซเชียลจำนวนมากเลย
หลังเพจหมอปลาช่วยด้วยเนี่ยเขาโพสต์ป้ายขนาดใหญ่เลย
หน้าวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
โดยมีการระบุข้อความร่วมปลุกกระแส
ห้ามหมอปลาเข้าสร้างความวุ่นวายในเขตวัด
ทำตัวมันอยู่เหนือกฎหมายใช้อำนาจอะไร
นี่คือเขาว่าอย่างนั้นนี่ป้ายนี้เราเชื่อว่าคุณเห็นกันแล้ว
แค่อ้างว่ามีคนร้องเรียนก็บุกเข้าค้นวัดได้เลยเหรอ
เออแต่ครั้งนี้หมอปลาทำเขามีประโยชน์นะ
ให้เรารู้ว่าไหนพระไหนแครอทใช่ไหม

พระชั่วอะตรงอย่าไปเรียกว่าพระเลยพระไม่

แครอทเออเอาแค่แบบคนโกนหัวใส่จีวอน

บ้านนี้ให้หลบซ่อนมือปืน
กล้าเข้าไปค้นไหมล่ะเขาท้าหมอปลางั้น

หน้าวัดใหม่พรมพิราม
พิสุนุโลกเนี่ยวันนี้เขาเอาป้ายออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เมื่อตอนตีห้าครึ่งเขาก็ได้เอาป้ายออกแล้วล่ะ
แต่ว่าเอาออกไปตอนตีห้าครึ่งถูกไหมคะ

พยายามจะไปถามว่าใครเป็นคนที่ติดป้าย
ทางวัดก็บอกว่าไม่รู้

หน้าวัดตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่แบบคนส่วนใหญ่ทั่วไป

ปรากฏว่าล่าสุดเข้าไปอีกค่ะ
เจ้าอาวาสวัดใหม่พรมพิรามเนี่ยค่ะ

เพราะว่าทางรองเจ้าอาวาสเนี่ยก็บอกว่า
นี่มีคนอื่นมาติดเจ้าอาวาสก็บอกคนอื่นมาติด
ทางวัดไม่รู้เรื่องวัดมีพระอยู่หกเจ็ดรูป เออใคร ค่ะ
ไปติดไม่มีทุกคนเนี่ยทำงานอยู่หลังวัด
อยู่ดีมันมีไอ้มือดีนี่แหละมาติดอยู่หน้าวัด
ใครก็ไม่รู้ วัดมีความขัดแย้งกับหมอปลาเปล่า
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
ชาวบ้านแถวนั้นพอนักข่าวไปถามบอก
ไอ้ป้ายนี้ใครมาติดไม่รู้เหมือนกัน
แต่วันที่มาติดเนี่ยเป็นคาราวาสมาติดนะ

แล้วพระไม่รู้ได้ไง พระก็พระก็พระก็โป๊ะไง พระก็โป๊ะ
ทีมข่าวไปถามคนที่ผลิตไวนิวนี่อีก
ที่ผลิตป้ายนี่อีกว่า ใครสั่งให้ทำ ใครสั่งให้ทำ อ่า
มีคนสั่งให้ทำแต่บอกไม่ได้เพราะเป็นจัญญบันของร้าน
นี่ ล่าสุดเจ้าอาวาสบอกว่าไง
เจ้าอาวาสมายอมรับเลยค่ะบอกว่าตัวเองนี่แหละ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

มันมีแชทหลุดออกมาเหมือนเป็นไลน์กลุ่มวัดนะคะ
สั่งทำป้ายแล้วห้ามให้หมอปลาเข้าเนี่ยมีออกมาอย่างนั้น
สุดท้ายท่านออกมายอมรับเจ้าอาวาสออกมายอมรับอะค่ะ
บอกว่าตัวเองเป็นคนสั่งทำป้ายไวนิวดังกล่าวในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ซึ่งตนเองทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ

เบื้องต้นนี่ต้องบอกว่าไปฟังเสียงดีกว่า

ก็เพิ่งจะมาทราบเมื่อตอนประมาณสักสามทุ่ม
พระผู้ใหญ่ท่านก็โทรมาสั่งให้เอาป้ายลง
เพราะว่ากลัวเรื่องมันจะบานปลายเลยเถิดไป
ทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็เมื่อเช้านี้ก็เลยสั่งให้ลูกพระ
พร้อมด้วยตัวอาตมาเองก็ไปช่วยกันเอาป้ายลง
แล้วก็เผาป้ายตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือในส่วนของคนที่ติดเราก็ไม่รู้จริง

เพราะว่าป้ายนั้นก็มันติดทางใหญ่ด้วยแล้วก็
ใครมาติดก็ได้เป็นป้ายของ แบบเปิดสาธารณะนะ
อยู่ในเขตวัดจริงแต่ว่าใครติดก็ได้

หลวงพ่อครับถ้าหมอปลาเขาจะมาวัดเราจริง

ก็ดูตามสื่อโซเชียลบ้างโทรทัศน์บ้างนะที่
ออกข่าวกันก็ มีความเห็นพ้องต้องกันในส่วนตรงนั้น
ก็เลยคิด
เลยสั่งทางร้านทำป้ายให้
ก็ฝากขอโทษหมอปลาด้วยที่

ก็อินไปตามกระแสแล้วเจ้านะ

เรากลัวว่าเขาจะมาตรวจสอบวัดเราหรือเปล่า

เห็นไหมล่ะ ท่านเจ้าอาวาสมีพูดไว้
คือพูดง่ายรายได้อาจจะไม่ค่อยมี

ท่านไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายตั้งแต่แรกถูกไหมคะ

แต่ชาวบ้านเขามีการมาร้องเรียนนะคะท่านค่ะ
ท่านบอกว่ามีการดื่มเหล้า
แล้วก็ตั้งวงฉันหมูกระทะในวัดโอ้อีกแล้วเหรอหมูกระทะ
อีกแล้วเหรอ ชอบสิ หมูกระทะไงตะเกียบคีบไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บไง มาอย่างนี้ เลย นะ มาเรื่องนี้พระ ชอบกินหมู กระทะเนาะเธอเนาะหนุ่มเนาะคณะสงฆ์ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ไปเลยค่ะ รับไปเต็มๆเลยเรียบร้อย อยู่ดีๆไม่ว่า ดีนะ
เนี่ยจริงเลยแต่จริงแล้วมุสานะนั่นน่ะผิดศีลนะ ถูกค่ะ
ท่านน่ะใส่ผ้าเหลืองแล้วพูดอะ ชอบมีปาร์ตี้อยู่แล้ว

วันนี้ที่ขึ้นป้ายเขาเสียใจหมอปลามเสียใจ

ทำมาเป็นผู้เสียใจโถ
เขาบอกว่าโต๊ะรูปทำไมเอารูปตนขึ้นคนเดียว

หมอเป้าเพียงแค่อยากจะปกป้องพระพุทธศาสนา
พระดีกลัวอะไร
แต่พระชั่วหากินกับผ้าเหลืองคงไม่เอาไว้
นี่ฟังหมอปลาหน่อยไหมฮะมีเสียงไหม อืมขึ้นแต่หนวดแต่ผมไม่ค่อยขึ้นนะเอามา
ถามทาง ว่าจะมีใครมาร่วมแบบนี้หรือเปล่า แต่ทีเนี้ยพอมันมีโซเชียลเข้าไปต่อต้านเข้าไป
ต่อว่าก็เลยมีการปลดป้ายอันนี้ผมผมคิดเอาเองนะ

แล้วแต่กรรมของเขาเขาทำอะไรก็ได้ของนั้น

เราไม่ต้องการให้เอาศาสนาเนี่ยมาหากิน
หนึ่ง ทำไมถึงเอารูปตัวเองขึ้นคนเดียวเหรอแม่ ทำไม นะ ฮะ

เพราะว่าถ้าปลดป้ายลงเนี่ยถือว่ากระจอก

ถึงขนาดปกติจะต้องเป็นรูปพระรูปเจ้าอยู่ตามสี่แยกใช่ไหม
ศรัทธาหมอปลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงเอารูปหมอปลาไปติดไว้หน้าวัดเลย
เพราะปกติหน้าวัดเขาจะต้องเขียนติดทองลูกนิมิตเอ่ย

นี่นั่นเชิญร่วมทำบุญสร้างเมนสร้างโบสถ์โอ้โห

น่าจะคู่กับหนุ่มกัญชัยหรือเปล่า พอพอพอแค่นี้ก็ต้องขึ้นไปเป็นพยาน
เขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยเป็นทางธรรมพี่เป็นทางโลก โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อย่าอย่าอย่า นี่เอานี่เอาเรื่องจริงเลยนะนี่พี่เล่าให้ฟังนะนี่เรื่องจริงนะเคยดูดิเดี๋ยวพี่นะจะต้องแบบไปขึ้นศาลเป็นพยานอะ แบนคู่กันเนาะจากนี้ไปห้าม ทางโลก
ที่เลยนะ ทั้งสพทั้งศาลเนี่ย ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าเพจของนครหลวงที่ไหนไปลงยินดีต้อนรับหนุ่มกรรชัยสู่นครศรีธรรมราช ไป เพราะว่ากาโตะมาพูดพูดในรายการ เออ เรื่อง เนี่ยแล้ว พี่จะต้องบินไปที่นั่นด้วย โอ้ ในรายการพี่ พี่ไปไหมล่ะหรือ แทนไป
เรื่องที่ฟ้องร้องกันอีกเนี่ยในเรื่องของแตงโมเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้อง

กรจันทร์กับของคุณนั้นน่ะ อ๋อ จบไปแล้วมั้ง จบแล้วอันนั้นผมก็ไปผมก็ไปแล้วผมก็ไป

เดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนมักจะกังวล
เวลาเห็นลูกสนแล้วก็ไม่อยู่นิ่ง

แม้กระทั่งควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะ
เพราะกลัวว่าลูกจะเป็นโรคสมาธิสั้น
เราจะมีวิธีสังเกตยังไงนะคะ
ว่าลูกคุณเนี่ยสนหรือว่าเป็นสมาธิสั้นนะคะ

จากโรงพยาบาลรามคำแหงมาแนะนำให้ค่ะ

เป็นภาวะที่มีองค์ประกอบประมาณ สองสาม อย่างหลักๆนะคะ

อันที่สองค่ะใจร้อนนะคะ
อันที่สามเนี่ยนะคะก็คือภาวะขาดสมาธิ
เด็กก็จะแบบเหมือนคุยแล้วไม่ค่อยได้ฟังอะ

การรักษาเนี่ยแพทย์เนี่ยก็จะวางโปรแกรมนะคะ

เป็นวิธีการที่สำคัญที่สุด
จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ควบคุมตนเองได้ดีขึ้นนะคะ

เขายังมีพฤติกรรมของอาการสมาธิสั้นอยู่เนี่ย
มันก็จะส่งผลต่อการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตของเขา

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องรักษาทางยานะคะ
การรักษาทางยาเนี่ยมันก็เป็นการช่วยให้เขาเนี่ยปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น
เมื่อเขามีพฤติกรรมที่เชิงบวกเนี่ย
ก็จะสามารถทำให้เขาสามารถพัฒนาตนเองไปในแนวทางที่ดีในอนาคตต่อไปได้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงปิ่นประพาธรรมวิพัฒน์
ผู้ชำนาญการด้านพัฒนาการและพฤติกรรมในเด็ก
คุณผู้ชมท่านไหนถ้ามีข้อสงสัย
หรือมีอะไรอยากจะสอบถามทางโรงพยาบาลก็โทรไปได้เลยค่ะ

ดูที่ใบตองเขาไปออกเขาเปิดหน้าเลยนะ

จริงตอนแรกเขาปิดเขาขอให้ปิด

ประเด็นมันก็เกิดขึ้นเยอะมากมายเนอะ

ก็นั่นแหละก็ก็ทั้งคู่นะจริงแล้วนะทั้งทั้ง
ทั้งอดีตพระกับทั้งศรีกา

อืม เนาะ อืม เดี๋ยวกลับ

เอาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

จับมือก่อน จับมือนะ เออโอเค มือยิ่งเจ็บๆอยู่ชก เออ จับมือ เขามีตกลงข้อสัญญากัน จับมือก่อน รับปากกันนะคุณผู้ชมดูนะ
จับมือแล้วนะ ไม่ใช่ รับปากไว้ไปดูสันเขื่อนใช่ไหมคะ โอ้ตายแล้ว เมื่อกี้มีสัญญากับนางไว้
รายการอืมห้ามนะ เออกูรู้แล้วอีบ้าอ่านข่าว
ชาวบ้านภาวะหลังคนในหมู่บ้านเนี่ย

ชาวบ้านก็ภาวะหลังคนในหมู่บ้านเนี่ยตายเป็นไม้ใบใบใบร่วงสามรายซ้อน

อืม ผู้สื่อข่าวก็รายงานอย่างนี้บอกว่า
ในวิชาญเขียวรำอายุสี่สิบปีเนี่ยนะเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
เป็นพ่อค้าผักสดตามตลาดแกผูกคอตัวเองเสียชีวิตที่ชั้นสองของบ้าน
โดยสาเหตุเนี่ยไม่แน่ชัดนะแต่เบื้องต้นเนี่ยน่าจะหนีหนี้
เพราะหายไปจากแผงผักในช่วงบ่ายทุกวัน
แล้วก็มีคนมาทวงหนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว
โดยชาวบ้านเนี่ยออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวไม่ขาดสาย
พร้อมกับนั่งจับกลุ่มคุยกันนะครับถึงการตายของนายวิชาญว่า
หลังจากนายวิชาญผูกคอตายไปแล้วเพียงข้ามคืนเดียวเนี่ย
เขาบอกมีคนตายภายในหมู่บ้านไม่นับก่อนหน้านี้อีกหนึ่งศพ
ภายในหนึ่งสัปดาห์ ด้านนายสมบูรณ์กำแก้วอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีเปิดเผย
บอกว่าตนเองนั้นเป็นสับปะเลอมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ปกติเนี่ยจะมาเผาศพชาวบ้านในหมู่บ้านประมาณสักหนึ่งถึงสามเดือนต่อศพ
แต่ช่วงนี้มันตายกันบ่อยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
โดยเฉพาะอาทิตย์นี้มีคนตายถึงสามศพติดต่อกัน
ส่วนตัวถือว่าผิดปกติเพราะผู้ที่เสียชีวิตมีทั้งเด็กผู้

อะไรดำดำเธอ อ๋อหมาดำ สุนัข เออหมาเขาไปยืนเขาไปเฝ้าเฝ้านายเขา

คือข้างบนที่เบอร์นะเป็นเหมือนเป็นขา
อันเนี้ยแล้วแล้วสุนัขเนี่ยก็
มันก็เฝ้า ไม่รู้ว่าแบบว่าเจ้านายตายใช่ไหม ไปเฝ้านายเขาไม่ยอมไปไหน เออไม่ยอมไปไหน
แบบอยู่กับนายดูดิโอ้โหถูกแบบ มันสลดใจนะเห็นอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วดูตาดิตาเหมือลอยอะแบบ

ดูดิไม่ไปไหนอะเฝ้าศพอะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตคุณวิชาญด้วยนะฮะ
ที่ต้องยอมรับว่าเอ๋เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าง
ไก่ก็ไม่มีให้เลี้ยงสภาก็ไม่มีให้เข้าเขาก็บอกอยู่นะ
หลังจากที่เขาว่างจากการเมืองเนี่ยล่าสุดเอ๋ปรินาเขาผันตัวจากดาวส

ก็นางคงว่างแล้วล่ะตอนเนี้ย นี่นี่คลิปที่เยอะกว่านี้แปดล้านคนดูแปด นี่แปดล้านเลยเหรอ แปดล้าน
จริงที่เมื่อก่อนทำไมคุณพูดอย่างนี้คุณจะบอกคุณปรินา

เมื่อก่อนเนี้ยที่เขาบอกกับตั๊กที่เขาบอกว่าวันหนึ่งอะออกทีวีอะ
วันหนึ่งเราจะไม่ต้องแต่งหน้าทำผมกันแล้ว ใช้แอปพลิเคชันเข้าช่วยแล้วถ่ายเป็นวิดีโอ
วันนี้กดปุ๊บตายแล้ว หน้าแบบไม่มีรอยแบบทุกอย่างสวยหมดเลย
ยังไงวะ ตื่นปุ๊บถ่ายปั๊บได้เลยอย่างนี้
จริงคลิปแม่สู้คุณปรินาได้เปล่าแม่เล่นติ๊กต๊อกในตัวนี้

สิบล้านคนแล้วเหรอ นี่ชื่อว่าอะไรนะติ๊ก
ผมเล่นผมไม่ได้เล่นเลยติ๊กต๊อกเล่นไม่เป็นเลย ฉันเพิ่งมาเล่น
เองเนี่ย คลิปไหนสิบล้าน แต่จริงแล้วอย่าว่าแต่ติ๊กหรอกตอนนี้
ทุกอันพี่ไม่ได้เล่นอะไรเลยอะ

ดูดิหนุ่มแค่ไม่มีอะไรอย่าไปคิดมากเลยนะ
เป็นกระเทยเด็กด่าแบบมาสอนฉันพูดอย่างเงี้ยเธอ
คนดูเต็มเลย เออคนเราต้อง
ถึงว่าคนเราแบบอย่าไปคิดเยอะเนาะจริง

เขา บ้าแบบใหม่เลยของมึง แบบใหม่แบบสับแบบเหนียวกอยเอ่ยว่า
แปลว่าอะไรอะ

เดี๋ยวน้องเขาพูดว่าอะไรนะ ดูสิเป็นไป
แบบใหม่ Energy สุดมากค่ะน้อง

ดูดิ แบบใหม่แบบสับแบบเหนียว

เอ่ยว่าเหมียวใดกุกว่า จี เหมียวออย เออ
พอละแค่เนี้ย โคตร คนดู

เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะ ปกปิดซ่อนผิว
เนียนกริบด้วยรองพื้นและแป้ง Cover Matte

อะโอเค
มิ้น ทำไมผาสิบเอ็ดปียินดีหมากคิมด้วย
วันนี้เขาว่างั้น นะฮะ
อย่างที่ตอนนี้หลายคนก็แสดงความยินดีกับน้องหมาก

แล้วก็สำหรับมิ้นท์ชาลิดากับภูผาเนี่ย

สำหรับความรักของมิ้นทริดากับภูผาเตชะนรงค์เนี่ย
ที่แฟนคลับต่างลุ้นงานแต่งงานของทั้งคู่ว่ามีเมื่อไหร่
หลังจากที่เพื่อนในวงการมันเนี่ยต่างแซงหน้ากันไปหมดแล้ว

ให้เพื่อนนำไปก่อนเลยตนยังไม่รีบ
มันเหมือนอยู่กับเป็นเพื่อนกันมากกว่า

กับคู่ของหมากคิมยินดีด้วยจริง
ยืนยันว่าถ้าเชิญก็จะไปร่วมงาน

เขาต้องเชิญใช่ไหมพี่หนุ่ม

ข้างหลังเขาก็มาคุยกันแล้วนะอืมอืม
แต่เคยมีตอนมีข่าวมาทิ้งใช่ไหมตอนนั้นน่ะ

พี่พูดถึงเรื่องเขื่อนกระทูลกันมา
เราอยากเล่าประวัติเล็กน้อย
ของเขื่อนกระทูลหรือว่าอ่างเก็บน้ำกระทูลเนี่ยค่ะ

จริงต้องบอกว่ามันมีมายาวนานมากนะคะ
แล้วก็เคยเกิดเหตุโครนถล่มเสียหาย

สำหรับเขื่อนกระทูลเนี่ยน้ำจะลดช่วงเดือนกันยายน
ปีคุณสามารถที่จะมองเห็นหมู่บ้านเดิมนะคะ

ใกล้เคียงเมื่อกว่าสามสิบปีก่อน

ซึ่งภัยพิบัติครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต

ศพก็ถูกฝังกลืนไปกับหมู่บ้านเดิม

ทำให้เป็นที่น่าสะเทือนใจกับเหตุการณ์ เมื่อก่อนที่เขาเคยเอามาทำหนังป่ะ
ใช่ป่ะที่เขื่อนนี้ป่ะที่เขาเคยมาทำหนังที่แบบว่าเป็นพยงพายุไม่ใช่ ไม่ใช่แหลมตะลุมพุกคนละ ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่กันเนอะ อ๋อถ้ากับแหลมตะลุมพุกคนละอันค่ะไม่ใช่ที่นี่ ก็จะมีจุดเนี้ยที่ที่เคยนั่งเรือข้ามเขาก็จะบอกตรงนี้เป็นหมู่บ้านเก่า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

ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะครับเรื่องของคุณเกรทวรินทร

ยังไงก้าวโผล่เม้นเขาว่างั้น

หลังชาวเน็ตเนี่ยนะฮะกำลังจับโยงกับทางน้องก้าวสุภัสรา
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยควงแขนกันไปเที่ยวอยุธยา
คือล่าสุดเกรทเนี่ยนะฮะเขาได้มีการโพสต์ภาพเก๊กท่าหล่อๆพร้อมแคปชั่นว่า
อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่

ช่างกล้าจริงเนี่ยนะ
ทางน้องก้าวเองนะฮะก็เข้าไปคอมเมนต์แซวทันทีบอก
โอ้ อืม
เห็นไหมบอกเราหรือเปล่าอุ้ยเห็นไหมล่ะเออ
เกรทก็ตอบไปว่าเก๋าจริงไม่ต้องรอคนชง
เอ๊ะยังไงนะเขาว่าอย่างนั้นนะ

ไม่แต่เขาจะเอาคุณเกลลินทรอยู่เหรอ?
แต่ว่าก้าวเขาอาจจะพูดคำนี้นัยยะของเขาคืออาจจะว่า อกไก่เหมือน

คือเขาจะบอกเขาตัวเขาเองอกหักหรือเปล่า

พรุ่งนี้งดข่าวใส่ไข่หนึ่งวัน

สำหรับผู้ว่ามหานครท้าด่วน

วิสัยทัศน์แต่ละคนในการแบบว่าศึกผู้ว่าจะเป็นเกมโชว์

อ้าวพรุ่งนี้ไปดูไปลุ้นกันว่า

กว่าเดิม เพิ่มเวลา